ในวงการบันเทิงของบ้านเราเนี่ยค่ะต้องยกให้คนนี้เลยค่ะ
มีผลงานทั้งหนังกับน้องมินพิชยามีซีรีส์มีละครด้วยค่ะ
วันนี้ค่ะเราเลยหยิบเรื่องราวของเขามาบอกเล่าเก้าสิบกันนะคะคุณผู้ชม
อนันดาเป็นลูกครึ่งออสเตรเลียลาว
โอ้โหเล่นอันดากับฟ้าใสอะกับคุณจอยอะนี่ไง
ภาพนี้คุณผู้ชมนะคะ จริงนะคะแล้วก็ดังมาตั้งแต่ตอนนั้นค่ะมีผลงานในวงการภาพยนตร์เนี่ยทั้งหมดสามสิบเอ็ดเรื่องค่ะ อายุสิบสี่เองมั้ง
นอกจากนี้นะคะ ยี่สิบห้า ปีเนี่ยก็ยังมีละครและซีรีส์อีก เก้า เรื่องรับละครน้อย เพราะว่าเขาเน้นทางด้านภาพยนตร์
งานนี้นะคะบันเทิงไทยรัฐเลยคว้าอนันดามาเปิดใจบักจ่อยนิดนึง เอาจริงๆสามนางเอกในดวงใจที่จ่อยเนี่ยชื่นชอบมีใครกันบ้างนะคะ
คนแรกคนนี้เลยค่ะ น้องคิมคิมเบอรี่จำได้ไหม ใครไม่ชอบบ้างอะคิมเบอร์รี่น่ารัก
คือตอนนั้นเขาเล่นซีรีส์เลือดมังกรตอนเสือคุณผู้ชมตอนนั้นคือฮอตฮิตมากแล้วคือฉาก love ทรง love scene เนี่ยฟินเป็นคู่จิ้นไปเลยนะคะ ถัดมาค่ะ จ้า
อีกหนึ่งท่านค่ะคนนี้เลยปังมากสาวใบเฟิร์นพิมชนกค่ะ

หรือว่าชื่อภาษาไทยโอละเวงรักสลับร่างนะคะเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้เองค่ะ
ปิดท้ายเลยคนนี้สนิทกันมากนางเอกเล็กพริกขี้หนูนะคะคุณออมสุชาค่ะนะคะ
เห็นบอกว่าการตอบคำถามนี่ยียวนกวนใจซะละเกินจะเป็นยังไงไปชมเลยค่ะ
สามนางเอกในดวงใจสามนางเอกในดวงใจออมสุชา กลับกลับเข้ามากลับเข้ามาแล้วก็ออมสุชา
แล้วคือออมสุชาคนเดียวเลยเหรอคะ?
ก็นี่ไม่เห็นเลยเฮโลนี่เรื่องที่ห้าแล้วเนี่ยเอ้ยเรื่องที่สี่
คือแบบนี้ค่ะคือคุณอนันดาเขาเปิดค่ายละครชื่อเฮโล
แล้วคุณออมสุชาเนี่ยมาเล่นด้วยประมาณสี่ห้าเรื่องแล้ว
เป็นนางเอกคู่บุญคู่ขวัญนะคะ

แล้วก็เป็นพระเอกคู่ซีนางเอกพระนางคู่ซีกันนี่แหละค่ะ
ก็เลยหยอกกันแบบนี้เออนะคะน่ารักน่าดูเนาะ ใช่ค่ะ